จากนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนเข้ามากรุงเทพนะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการสอบประคำผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ทั้งสามคนก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแต่ว่าบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาตินะครับ
ทางด้านของนางสาวปริยานุษนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยว
นางสาวกวิตามราชดามหรือเอิญแล้วก็นางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือแจ้
ซึ่งทั้งสามคนนั้นก็เป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพนางสาววริสลากินจุ้ยนะครับหรือว่าแอ๋ม
ถูกคุมตัวมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสอบประคำทันที
โดยทั้งสามคนได้ใส่แว่นตาดำแล้วก็สวมผ้าปิดปากนะครับปิดอำพรางใบหน้าไว้ตลอดเวลา
ซึ่งการสอบประคำในครั้งนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วย
ขอไปครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ก็เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเองนะครับ
ภายหลังการสอบปากคำนานกว่า สามสิบ นาที ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ออกมาแถลงข่าวผลการจับกลุ่ม
โดยเปิดเผยว่าจากการสอบประคำผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
โดยระบุสาเหตุที่ต้องฆ่าหันศพแอมนั้นก็คือเรื่องของยาเสพติดที่ขัดแย้งกันก่อนหน้านี้
เนื่องจากแอมนั้นได้ข้อมูลของเปรี้ยวเรื่องยาเสพติดกับตำรวจนะครับ
จึงเกิดความเครียดแค้นแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติอย่างที่เข้าใจ
เนื่องจากว่าได้ขายแค่จังหวัดในขอนแก่นเท่านั้นนะครับ
ประกอบกับเรื่องหนี้สินเก่าที่แอมได้ยืมเงินเปรี้ยวไปจำนวนเงินสี่หมื่นบาท
โดยการลงมือครั้งนี้เกิดจากอารมณ์แค้นส่วนตัวครับ
แค่ต้องการสั่งสอนไม่อยากเอาถึงตายเพราะไม่ได้เจอกับแอ๋มมากว่าหนึ่งปีแล้ว
แต่ว่าในวันนั้นได้เจอกับแอ๋มโดยบังเอิญเลยได้เรียกแอ๋มขึ้นรถเพื่อต้องการจะสั่งสอน
แต่จะมีปากเสียงกันจึงกระทำการรุนแรงด้วยการบีบคอจนเสียชีวิต
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การว่าขณะนั้นรู้สึกตกใจจึงทำอะไรไม่ถูกจึงคิดว่าต้องอำพลางศพ

คือหนึ่งนำไปถ่วงน้ำแต่เกรงว่าศพนั้นจะลอยขึ้นมาจึงใช้วิธีการหั่นศพเพื่ออำพรางแทนครับ
โดยเปรี้ยวให้การซัดทอดว่ามีนายวศิลป์นั้นเป็นผู้ช่วยในการหั่นศพด้วย
ให้หลบหนีเข้าไปยังพม่านั้นพบว่าเป็นผู้ต้องหาครั้งเก่าในคดี
ยาเสพติดด้วยซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่นะครับ
จริงแล้วเนี่ยเขามีความที่ความตั้งใจที่จะมอบตัวนะครับ
แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะมอบยังไงอะไรยังไงนะครับ
ก็ลังเลลังเลอยู่ในสุดท้ายก็ได้ติดต่อมอบตัวครับ
จริงแล้วผมก็ถามสาเหตุนะครับสาเหตุของการฆ่านะครับ
เขาก็บอกว่าหนึ่ง เรื่องยาเสพติด
สามคนเกิดจากความร่วมมือในการติดตามตัวของทั้งสองประเทศนะครับ
โดยกดดันไม่ให้มีการให้ที่พักพิงแล้วก็รับเข้าทำงาน
ทำให้ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นหมดหนทางที่จะไป

ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การยืนยันว่าต้องการเข้ามอบตัวตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
แต่ว่าการที่เข้ามอบตัวช้าเพราะว่าเพิ่งได้สติ

พร้อมชี้แจงกรณีที่ไม่ใส่กุญแจมือผู้ต้องหา
รวมไปทั้งภาพอิริยบทต่างที่ผ่อนคลาย
สูบบุรีนั่งแต่งหน้าพอกหน้านั้น
เนื่องจากเชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่หลบหนี
และเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงนั่นเองครับ
ส่วนการสอบสวนหลังจากนี้
ตำรวจภูทรภาคสี่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับ
เดินทางกลับไปยังพื้นที่สถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวางที่ขอนแก่นนะครับ
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันพรุ่งนี้
เมืองต้นก็มีการกำหนดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เจ็ดถึงแปด จุด
โดยภายหลังจากแถลงข่าวเสร็จนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนก็ถูกนำตัวกลับเข้าไปยังกองบินตำรวจ
ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ช่วงเย็นวันนี้โดยทันทีที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
นำตัวถึงกองบินตำรวจกรุงเทพมหานคร
ตำรวจภูทรภาคสี่ก็นำตัวทั้งสามคนเข้าไปที่พักที่ห้องรับรอง
ก่อนขึ้นเครื่องบินคาซ่าของกองบินตำรวจ
เดินทางไปยังขอนแก่นโดยทุกคนก็ยังคงมีสีหน้าที่เรียบเฉยตลอดเวลาครับ